อายุแค่สามเดือนเท่านั้นเอง

แล้วคุณยายก็พาไปเป็นคลินิกในตำบลนะคะ

กินไปวันแรกยังไม่หายไข้ยังสูงอยู่
อีกวันหนึ่งคุณยายก็เลยพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

แล้วก็ยาอะไรไม่รู้อีกสองสามขวดอันนี้ที่คุณยายบอก

กินเข้าไปแล้วเนี่ยน้องอาจจะมีตุ่มแดงขึ้น

มันอาจจะเป็นสาไข้ก็ให้น้องกินยาทุกหกชั่วโมง
ทีนี้พอคุณยายก็ทำตามที่หมอบอกนะคะ
แล้วตุ่มแดงแบบนี้ผื่นแบบนี้ก็ขึ้นตัวน้องจริง

คุณยายก็ยังให้ยาอย่างต่อเนื่องตามที่หมอบอกว่าไม่ต้องตกใจ

เช้าวันรุ่งขึ้นน้องไม่หายใจแล้วค่ะ

มันจะขึ้นเป็นจ้ำจุดแดงเล็ก
คือเรื่องนี้นะคะนางสาวปริชาติน้อยเสวก
นี่คือคุณยายของน้องที่เสียชีวิต
เขาเล่าว่าเหตุการณ์เริ่มขึ้นวันพุธที่ผ่านมานี้เอง

ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันท้ายนรสิงห์ในอำเภอเมืองนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ตรวจก็จัดยาลดไข้มาให้
ข้ามไปหนึ่งวันสายวันพฤหัสบดี
ก็ยังตัวร้อนอยู่ไข้ยังมีอยู่
ก็พาไปอีกหนึ่งคลินิกในบางขุนเทียน
หมอประจำคลินิกตรวจร่างกายก็บอกว่าเออก็ไข้ยังสูงอยู่
ก็จัดยาแก้ปวดลดไข้แล้วก็ยาอะไรอีกสักสองขวด
คุณยายบอกคุณยายไม่รู้รวมแล้วสามขวด
เสียค่าตรวจค่ายาไปสองร้อยห้าสิบบาท
อย่างที่บอกว่าหมอบอกยายกำชับเอาไว้เลยบอกว่า
ถ้ากินยาเข้าไปแล้วมีผื่นหรือตุ่มขึ้นตามร่างกาย
ไม่ต้องตกใจเพราะมันอาจจะเป็นอาการสาไข้
ก็ให้กินยาต่อไปทุกหกชั่วโมง
ข้ามมาอีกวันหนึ่งวันศุกร์ช่วงสาย
ยายก็สังเกตเห็นตามที่หมอบอกเป๊ะเลยค่ะ
ร่างกายของหลานเนี่ยมีตุ่มแดงขึ้นเป็นไตแข็ง
แต่หมอบอกแล้วไงว่าไม่ต้องตกใจ

ยายก็เลยให้ยาตามปกติ แต่ก็สังเกตอยู่ตลอด
ยายก็บอกนะคะว่าผื่นเนี่ยมันยังขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย
นี่คือคุณยายคนใส่เสื้อสีเทาคือคุณยายนะคะ
คือที่ไปหาครั้งที่สองแล้วได้ยามาเนี่ยเรื่องสาไข้เนี่ยคือคลินิกใช่ไหม ใช่
จากคลินิกแล้วเป็นคลินิกตรวจร่างกายที่บางขุนเทียน
ซึ่งคุณยายก็หมอที่คลินิกเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้
ก็หมอบอกหมออุตส่าหกำชับเลยว่าถ้ากินยาแล้วเนี่ยผื่นอาจจะขึ้น
ไม่ต้องตกใจมันอาจจะเป็นอาการสาไข้ก็ให้ยาไปทุกหกชั่วโมงตามปกติ
ผื่นมันก็ขึ้นตามที่หมอบอกจริงค่ะ
ยายเขาก็เลยเขาก็สังเกตอยู่แต่ในเมื่อหมอบอกมาเขาก็ต้องเชื่อหมอค่ะ
ก็ให้ยาป้อนยาหลานตามปกติแต่ก็เห็นว่าผื่นมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
กระทั่งเช้าวันเสาร์เข้าไปดูหลานโอ้โหยายสุดเลย
เพราะว่าหลานไม่หายใจแล้วเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
พอได้รู้ข่าวนี้มาเนี่ยช่วงสายวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่เลย
ไปที่หมู่บ้านการดาในตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาคร
เนี่ยค่ะสภาพไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ
ประตูถูกปิดหมดแต่เนี่ยสิ่งที่แขวนอยู่หน้าประตูบ้านอะ
คือชุดแล้วก็หมอนของเด็กทารกที่ถูกซักตากเอาไว้
ไปสอบถามเพื่อนบ้านนางสาวแสงจันเพ็งภูบาลนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติลูกของเธอเนี่ย
ก็จะมาหยอกล้อเล่นกับเด็กหญิงที่เสียชีวิตเป็นประจำ
เพราะว่าน้องเนี่ยถึงจะสามเดือนนะแต่น่ารักมากร่าเริง
แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยแข็งแรงดี
ทีนี้เมื่อสามวันก่อนก็ได้ยินมาว่าน้องป่วยไปหาหมอ
แล้วพอเช้าเมื่อวานนี้มารู้ข่าวร้ายก็ตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เศร้าใจกับครอบครัวของเพื่อนบ้าน
ชาวบ้านในระแวกนั้นก็เสียใจนะคะ
แล้วก็มารอติดตามข่าวเหมือนกันว่าจะมีการนำศพ

จะมีการประกอบพิธีที่ไหนอย่างไร
เพราะว่าทุกคนเนี่ยทั้งรักแล้วก็เอ็นดูเด็กคนนี้มาก
ธรรมดาของเด็กอะเนาะ เขาก็ปกติเหมือนเด็กทั่วไปแหละ พอมารู้ข่าวหลานโทรบอกเมื่อวาน ว่าน้องเสียแล้ว ว่าไม่สบายได้สองสามวัน
รู้สึกเสียใจ พูดไม่ออกเลยเสียใจขนาดทำงานยังอึ้งเลย
ว่ามันใช่หรือไหมขนาดลูกสาวบอกแม่มันจริงเหรอ
เขาเลิกเรียนมาเนี่ยนะเขาก็ทุกวันนะ เขาก็เล่นด้วยกันทุกวัน ยังไม่
ยังสดใสล่าเริงอยู่แต่มาเป็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าพอรู้ความจริงก็เริ่มเชื่อ เสียใจอะสงสารเด็กอะเนาะยังเล็กอยู่เลย
ไม่คิดเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะเป็นแบบหนักขนาดเนี้ยพอมารู้อีกทีไปแล้วอะ สงสารกันน้องเขาอะ ยังเล็กอยู่เลย
ทีนี้ทีมข่าวเองก็สอบถามไปยังคุณตาของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าคุณตาเองก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยหลานสาว

ตอนนี้ที่บ้านจะว่าเป็นยายก็ดีจะเป็นแม่ก็ดี

มองไปก็อุ๊ยหลานนอนตรงนั้น
ไปก็อุ๊ยไปชงนมให้หลานตรงนี้
คือมันเห็นไปหมดแล้วไม่มีใครทำใจได้
แถมเสื้อผ้าของหลานก็ยังซักตากไว้หน้าบ้านอยู่เลย
ก็กะว่าเดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าที่ซักเอาไว้เนี่ยไปให้หลานใส่ในวันสุดท้าย
ทีนี้พอถามถึงเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต
ทางครอบครัวก็บอกว่าไม่ได้ติดใจ
ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะจัดพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็น
ที่วัดแทนวันดีเจริญศุกร์นะคะ

หมอเด็กเนี่ยอันนี้ปลอดภัยที่สุด
คือการไปคลินิกแล้วได้ยามา

แค่สามเดือนเนี่ยบอกไม่ได้หรอกว่าอาการเขาเป็นขนาดไหน
พอเรายิ่งให้กินยายิ่งให้กินยาโดยที่
มันอาจจะไม่ถูกกับสิ่งที่เขาต้องการรักษาในตัวของเขา